ยังอยู่ที่เรื่องของขโมยขโจรนะฮะหนุ่มคนหนึ่งตกงานไม่มีงานทำ
แล้วก็หมดเนื้อหมดตัวกับการเล่นพนันออนไลน์
ชิงสร้อยคอทองคำหนักสองบาทจากร้านทอง
สุดท้ายก็ถูกรวบตัวได้ครับตำรวจสพ.
แสนศุกร์เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
เจ้าหน้าที่ร้านทองก็ได้ให้ภาพถ่ายคนร้าย

ผู้ก่อเหตุเนี่ยนี่หน้าชัดมากเลยครับ
นายพรชัยสำเนียงแจ่มอายุยี่สิบเก้าปี

มีข้อมูลอยู่มีประวัติมีบัตรประชาชน

ไปที่ร้านทองสามครั้ง

เอาทองสองบาทมาจำนำ
แต่เป็นช่วงที่กำลังจัดร้านอยู่ก็บอกว่า
อะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปร้านอื่นแทนแล้วกัน

ต่อมาช่วงสายมาอีกย้อนกลับมาที่ร้านเดิมอีกครั้ง
เอาแหวนทองหนักหนึ่งบาทกับสองสลึงมาจำนำสองวง
เที่ยงกลับมาอีกครับมาที่ร้านอีกบอกว่ามาถ่ายแหวนหนึ่งวง ค่ะ
แล้วก็มาซื้อสร้อยใหม่สองบาทอีกหนึ่งเส้น
เจ้าของร้านก็เลยให้ดูสร้อยคอหนักสองบาทให้ดู
รวมทั้งหมดห้าเส้น จากนั้นจากกลายเป็นลูกค้าขาประจำกัน
คนร้ายได้คืนสร้อยมาสี่เส้นแล้วเหลือไว้ในคอที่ลอง
เส้นราคาสี่หมื่นกว่าบาทนะทองสองบาท
แล้วก็พยายามพูดคุยเรื่องของการถ่ายแหวนจะถ่ายอย่างนั้นอย่างนี้

ยังพื้นที่สกัดจับคนร้ายได้ทันควัน
คนร้ายก็ให้การรับสารภาพว่า

ก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล

ได้เงินชดเชยมาแสนกว่าบาทยังไม่มีงานทำไม่รู้จะทำอะไร
เอาไปเล่นพนันออนไลน์ได้มาแสนกว่าบาท หมดเนื้อหมดตัว
ก็เลยเอาทรัพย์สินที่มีไปจำนำแล้วทำยังไงดีล่ะ
อยากได้ทองอยากได้เงินก็เลยก่อเหตุขโมยทองซะเลย อืม
สุดท้ายก็ไปไม่รอดหรอกครับไปบ่อยเขามีข้อมูลอยู่แล้ว
ใช่นะฮะมีเนี่ยรูปถ่ายมีบัตรประจำตัวประชาชนถูกจับได้แน่นอนนะครับ